คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในพอดแคสต์ค่ะ
ไปพร้อมกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
อี พี ที่สี่แล้วนะต้องบอกว่า อี พี ที่ผ่านมาค่ะ
อี พี ที่สาม เรื่องของแฟนเก่า โอ้โห feedback ถล่มทลาย
รู้ว่าเรามีปัญหาความรักเกี่ยวกับแฟนเก่าเยอะมากนะคะ
จากหลายคำถามที่คุณส่งเข้ามาใครก็ตามมีคำถามอยากจะฝากไว้นะคะ
ส่งเป็นเมลเข้ามาได้ส่งเป็นคลิปเสียงก็ได้ส่งเป็นข้อความก็ได้นะคะ
วันนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โดนใจหลายคนนะคะ
ต้องยอมรับว่าในช่วง work from home ที่ผ่านมา
หลายคนรับมือกับโควิด สิบเก้า โดยการทำงานอยู่ที่บ้าน
เราจะต้องทิ้งระยะห่างไม่ออกไปเจอผู้คน
สิ่งเดียวที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นคือโซเชียลค่ะ
การที่เรามีระยะห่างระหว่างกันแต่ยังต้องติดต่อสื่อสารกัน
การเสพข่าวในโซเชียลการติดตามข่าวของคนนั้นคนนี้
มันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า
ใบนี้ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราห่างเหินกันจนเกินไป
แต่ต้องระวังเหมือนกันนะคะเพราะวันที่โซเชียลมีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากขึ้น
แค่ไหนก็ตามทีเรามักจะมีวิธีการใช้การสื่อสารที่ผิดวิธี
มัวแต่สื่อสารกับคนไกลจนละเลยหัวใจคนใกล้
อันนี้เป็นกันบ่อยมาก หรือบางคนตั้งหน้าตั้งตาจะมองจอ
เงยหน้ามารอเจอหน้ากันก็เยอะมากเลย
ในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาโซเชียลที่ได้รับความนิยมสูงสุด
TikTok ค่ะ โอ้โห เต้นกันยับเลย

วันนี้คำถามที่คุณส่งเข้ามาเป็นเรื่องของโซเชียลเช่นเดียวกัน
แต่เป็นเรื่องของอะไรมาล้อมวงเข้ามานั่งฟังกันเลยนะคะ
อันนี้ถามมาบอกว่าพี่อ้อยคะหนูคบกับแฟนมาสามปีแล้ว
ตลอดสามปีที่คบกันมาหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีตัวตนอยู่ในโลกของเขาเลย
แฟนหนูเป็นคนติดเพื่อนและติดโซเชียลมากเหลือเกินค่ะ
ทุกครั้งที่เจอกันเขาจะนั่งเล่นแต่โทรศัพท์

เขาชอบโพสต์ว่าเหงาเหมือนเขาโสดตลอดเวลา
ตามดูไลฟ์แล้วก็แชร์ภาพผู้หญิงเซ็กซี่ทั้งวัน
แต่ไม่เคยมากดไลค์มาคอมเมนต์หรือโพสต์รูปคู่ที่เกี่ยวกับหนูเลย
เพื่อนเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแฟนหนูคบกับหนูอยู่
และหนูเห็นเขามีการแนะนำสาวสวยให้เขารู้จักด้วยนะคะ
เราเคยทะเลาะกันเพราะหนูถามเขาว่า

เขาบอกว่าเราคบกันเป็นเรื่องของคนสองคน
ไม่เห็นจำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้เลย

แต่นานไปหนูยิ่งเหมือนไม่มีตัวตนสุด
ตอนนี้ทั้งน้อยใจทั้งไม่เข้าใจ
ก็เลยอยากขอคำแนะนำจากพี่อ้อยด้วย
เออนะคบกันมาตั้งสามปีอะค่ะ
จริงแล้วหลายคนชอบใช้คำนี้นะว่า

พี่อ้อยมักจะบอกเสมอค่ะว่าไม่ต้องประกาศบอกใคร
แต่อย่าถึงขั้นซ่อนไว้จนไร้ตัวตน

การมีเราในชีวิตเขาเป็นเรื่องน่าอายขนาดนั้นเลยหรือ
อีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แค่การโพสต์ไม่โพสต์ด้วยนะคะ

เฮ้ยทำไมปล่อยให้เราเป็นคนที่เหงาทั้งๆที่อยู่ข้างๆเขาอะ

เวลาที่เราอยู่กับใครใช้เวลากับคนนั้น
ไม่อย่างนั้นจะเหมือนว่าเราไม่ได้ใช้เวลากับใครเลย
อยู่ใกล้คนนี้กลับคุยกับคนอื่น
และพอจะคุยกับคนอื่นก็คุยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ

อยู่กับใครดูแลคนนั้นอย่างเต็มที่
ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ข้างหน้าเราก่อน
คราวนี้น้องบอกว่าเราคุยกันแทบจะนับคำได้
และชอบโพสต์คำว่าเหงาเหมือนเขาโสดตลอดเวลา ทำไมไม่รู้ว่าอ่านมาถึงตรงนี้แล้วพี่รู้สึกว่า เราเป็นแฟน
จริงๆนะคะต้องถามคำนี้เลยเพราะดูเหมือนว่าเราเฝ้ารอเวลาที่จะได้อยู่ในโลกของเขา
แต่โลกของเขาเหมือนไม่มีเราอยู่ในนั้นเลยจริง
ต่อให้จะติดโซเชียลแค่ไหนก็ตามที
ในที่สุดแล้วคนในโซเชียลเรากอดกันไม่ได้
เราดูแลกันไม่ได้จับมือกันไม่ได้อะค่ะ
ในขณะเดียวกันในขณะที่อยู่กับคนที่เป็นคนในโลกจริง

คนที่เราแสดงออกซึ่งความรักกันได้
ทำไมถึงยังใส่ใจกับการกดกดอยู่หน้าจอ
หรือจริงแล้วเหมือนกับเราอยู่ใกล้แต่ไม่ค่อยมีค่า
อยู่ใกล้และไม่ค่อยมีความสำคัญนะคะ
อีกอันหนึ่งการที่เขาโพสต์เหมือนโสดตลอดเวลา

คือไม่รู้สิเป็นเราเราจะทำหรือ
มีแฟนแล้วบอกคนอื่นว่าโสด

พยายามจะส่งรูปผู้หญิงสวยมาให้
นี่คือวิถีชีวิตของคนโสด

วัยน้องๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าให้เกียรติ
วัยพี่อ้อยคำว่าให้เกียรติสำคัญมาก

ไม่ใช่การที่ดึงใครสักคนเข้ามาอยู่ในชีวิต

พี่ว่าบางทีอาจจะต้องมานั่งทบทวนความสัมพันธ์ของเราเหมือนกันนะคะว่า
ตกลงเรายังรักกันอยู่ไหม
เขาไปดูไลฟ์ไปแชร์ภาพผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่
เฮ้ยการนอกใจใครก็ทำเป็นนะ

แต่ที่เราไม่ทำเพราะเราให้เกียรติเขาอยู่หรือเปล่า

การที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกัน

เราอยากเดินหน้าเดินต่อไปด้วยกันหรือเปล่า

เขายังไม่เคยพาเราไปเจอสังคมใดเลย
มีเยอะนะคะคำถามที่ถามเข้ามาเช่น
เวลาปกติเจอเพื่อนก็ยังแนะนำว่าเราเป็นแฟน
แต่โลกโซเชียลยังไม่อยากบอกใคร
อายบ้างเขินบ้างไม่อยากให้ที่บ้านรู้

แต่กับน้องเนี่ยในทุกสังคมไม่มีเราเลย
พาไปเจอสังคมเขาก็ไม่พาไป
อยู่ในโลกโซเชียลก็ไม่มีเรา
และที่สำคัญวันนี้การที่น้องน้อยใจ

และรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเรียกร้องตัวตนบ้าง

เพราะในที่สุดแล้วรักกัน
เราก็อยากบอกใครว่าคนนี้ฉันรักนะ
อย่ามาจีบห้ามมาทับที่กันเพราะคนนี้เป็นคนของฉัน
แต่ทำไมเหมือนกับการมีเรา

แปลว่าน้องสามารถจะเลือกคนอื่นได้ใช่หรือเปล่า
อันนี้เป็นคำถามที่พี่อยากฝากถามนะคะ
ส่งเข้ามาบอกว่าอยากได้คำแนะนำจากพี่

อันนี้บอกว่าคบกันมาสามปี

พี่อ้อยว่าแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติไหม

จริงนะสามปีไม่ใช่ระยะเวลาสั้นนะคะ

ครอบครัวเขายังไม่รู้เลยว่ามีเรา

เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมของเขาก็ไม่ใช่เรื่อง
เราดูดีกว่าว่าตกลงแล้ว

หรือแม้แต่ไม่มีเราในอนาคตของเขาหรือเปล่า
สังคมรอบตัวถึงไม่เคยรับรู้ถึงการมีเรา
อันนี้ถามมาบอกว่าหนูรู้ว่าเขาชอบคนสวยนะ

ทั้งที่หนูไม่ได้อยากทำอะไรกับหน้าตัวเอง

ผู้ชายเขาอายเหรอคะเวลาที่มีแฟนไม่สวย

แต่ที่สำคัญเราก็เป็นคนของเราแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ถ้าเขาคิดจะจีบเราและเขาคิดจะมีเราเป็นแฟน
เขาน่าจะยอมรับตัวตนของกันและกันหรือเปล่า

การพยายามไปเป็นคนอย่างที่เขาอยากได้

ถ้าฉันก็เป็นคนที่ไม่สวยแบบนี้มาตั้งแต่ต้น

เธอก็ต้องเข้าใจสิว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่สวยภายนอก
คบฉันก็น่าจะเป็นคนที่สวยภายในหรือเปล่า

เธอทำศัลยกรรมสิทำศัลยกรรมสิ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองไปเลือกคนที่สวยพร้อมเลยดีไหม
เป็นคนที่สวยแบบไม่ต้องมานั่งประดิษฐ์เอาเองที่หลัง

เราอยากภูมิใจในการยืนข้างเขา
แต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่ายิ่งอยู่ใกล้เขา
เหมือนเราถูกทำให้ดูด้อยค่า
ก็ไม่สวยไม่ยอมทำศัลยกรรม
เออ เราเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เลือกเหมือนกันนะคะว่า
ถ้าเขายังปฏิบัติตัวต่อเราแบบนี้

เพราะในที่สุดไม่ได้อยู่ที่สวยหรือไม่สวย
แต่มันอยู่ที่ตกลงเราภาคภูมิใจในการเป็นแฟนของกันและกันหรือเปล่า
นะคะ อีกคำถามหนึ่งที่น้องถามมา
ทะเลาะเรื่องการติดมือถือบ่อยมาก

ให้เขาหันมาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นโดยไม่ทะเลาะกัน

เรื่องของจิตสำนึกมันสร้างยาก
จากการที่เราต้องเป็นคนพูดอยู่ตลอดเวลานะ
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เขาน่าจะรู้ด้วยตัวเอง
และบางทีอันหนึ่งเราอาจจะต้องสำรวจตัวเองว่า
เอ๊ะ มันมีอะไรหรือเปล่าที่ทำให้การคุยกับเรา
เขาไม่สนุกเท่าการคุยกับคนอื่น
ทะเลาะกับเขาเรื่องการติดมือถือหลายคู่ก็เป็น

ยินดีที่จะรับฟังความเห็นของแฟน
อยากพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น
มันไม่น่าจะไปจบลงที่ทะเลาะได้เลยอะค่ะ
เช่นเราบอกว่าเฮ้ยเราติดต่อสื่อสารกับคนอื่นมาเยอะแล้ว
ชั่วโมงนี้ขอให้เป็นเวลาของเราสองคนได้ไหม

ติดเกมด้วยก็มีติดคนในเกมก็มีนะ

คราวนี้เราจะให้เวลากันและกันโอเคไหม

แน่นอนค่ะเวลาที่คำว่าติดอะค่ะ
เราอาจจะเผลอใช้เวลากับสิ่งนั้นมากจนเกินไป

เฮ้ยเธอตอนนี้เธอกำลังอยู่กับสิ่งนั้นมากกว่าฉันนะ

เราจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะรักษาแฟนเรา

ทำไมเรื่องแค่นี้จะปรับปรุงกันไม่ได้นะคะ
อาการติดมือถือเป็นอาการที่หยุดได้
เงื่อนไขได้ถ้าเรายังรักกันมากพอ

ถ้าในวันที่เราเริ่มรู้สึกไร้ตัวตนไปเรื่อย

ต้องถามตัวเองว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหน
ตรงไหนมีค่าไปอยู่ตรงนั้นค่ะ

แต่ขอให้เราใช้อุปกรณ์เป็นแค่อุปกรณ์นะคะ

ที่เราเงยหน้าจากการมองจอ
พอเงยหน้าขึ้นมาอาจจะไม่เหลือใครอยู่ข้างเราเลย
อ้อยไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไมวันนี้เราบ่นคำว่าเหงากันง่ายมาก
ที่มีอุปกรณ์การสื่อสารอยู่ข้างตัว
บางทีนะคะเราแอบกลัวการไม่สื่อสาร

โอ้โหชีวิตไปดูเคว้งคว้างมากอะค่ะ
เห็นไหมว่าเรากลัวการไม่สื่อสารขนาดไหน
บางทีอาจจำเป็นจะต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารบ้าง

วางมือถือลงเงยหน้าขึ้นมามองกัน
คุยกันดูซิว่าสายตาของเขาที่มองเรา

เราเห็นความรู้สึกอะไรที่อยู่ภายในใจนั้นบ้างนะคะ

โดยเฉพาะการไร้ตัวตนในสายตาของคนที่เรารัก
แต่ทั้งหมดต้องคิดพิจารณาเหมือนกันว่า

หรือเขายังมีใจกับเราหรือเปล่า
เอาใจช่วยนะเพราะรู้ว่าหลายคนมีปัญหานี้อยู่นะคะ
คุยกันมีเงื่อนไขอะไรเป็นกติกาได้

ขอชั่วโมงเดียวเอามือถือวางไว้ไกลก่อนนะ

และหลังจากนั้นเธอจะติดต่อสื่อสารกับใคร

ในที่สุดแล้วความใส่ใจคือเรื่องสำคัญ

ทำไมเราถึงเอาเวลาที่ควรใส่ใจคนที่อยู่ตรงหน้า
ใส่ใจคนที่อยู่ในจอล่ะคะ

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจ

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร